กินฟินเที่ยวทั่วไทยของเราวัน นี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกลางคืนคุณผู้ชมไปเที่ยวอะไรกลาง คืนไม่ใช่ไม่ใช่ เที่ยว เธคเที่ยวผับไม่ใช่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แต่จะพาคุณผู้ชมไปจับจอกจับจับจ้องจ้อง มองแสงไฟเหล่านี้ อืม ค่ะตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาเอา เหรอเหรอ เออ อา อะไรอะคุณ
กระสืออะ เอา เหรอ ค่ะ หิ่งห้อยเหรอ อ๋อไม่ไม่ใช่ กระสือ ไปเที่ยวเนี่ยไม่ได้เที่ยวชมกระสือ แป๊บแป๊บแป๊บแบบนี้ หิ่งห้อยฮะเขาบอกหิ่งห้อยนับล้านตัวรอส่องแสงระยิบระยับต้อนรับคุณผู้ชมนี่ขนาดกล้องถ่ายนะคุณนะกล้องเนี่ยมันจะจับภาพแสงไม่ค่อยได้เหมือนตาเราเห็นใช่ไหมถ้าตาเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นหิ่งห้อยเยอะมากเลยนะฮะนี่เขาเตรียม
เขาเปิดเป็นดินแดนหิ่งห้อยกันเลยทีเดียวนะครับ

แล้วก็หิ่งห้อยแว่นฟ้าอินโดจีนฮะเขาอาศัยอยู่ตาม
พงหญ้าของแปลงปลูกมะม่วงหิมพานนะครับ
แล้วก็ตัวมันจะเล็กนิดเดียวนะฮะหนึ่งเซนติเมตร
แต่ว่าพอกลางคืนนะคุณนะมันจะวับ
ส่องไฟให้เห็นแบบนี้ก้นมันจะเป็นไฟ
ดังนั้นอยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปชมกัน
ช่วงเย็นนะฮะหกโมงครึ่งถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง
หิ่งห้อยเหล่านี้จะออกมาอวดแสงอวดสายตาให้ท่านได้ชมกัน
ดังนั้นใครสนใจนะบอกกันเลยว่าต้องไปที่ไหน
ไปได้ที่กรมทหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์ค่ายพรมโยธี
เดี๋ยวนี้แหล่งทหารเขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ
ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
เปิดให้ชมอย่างเป็นทางการอีกไม่กี่วันนี้แล้ว
หนึ่งมิถุนายนนะฮะมีข้อห้ามเด็ดขาดในการเข้าชม
คือคุณต้องไม่ไปใกล้ไม่จับหิ่งห้อย
บางคนเนี่ยเห็นแสงแวบแวบแวบแวบมาแล้วนะคุณนะอยากฮะอยากจะทำไมอยากจะคว้า เอออยากจะจับมาเออ ไม่ได้ ทำไม่ได้ใช่ไหม อีกอันนึงนะคุณคือบางทีไปกลางคืนแบบนี้ดิฉันอยากเอา อยากจะคว้าอยากจะจับ ทำไม่ได้สิคุณ
กันยุง ฉีดฉีดฉีดฉีด ไม่ได้ คุณอย่าอย่าฉีดตัวเองยอมฮะไปเที่ยวกลางคืนแบบนี้

เพราะไม่งั้นถ้าคุณฉีดสเปรย์กลิ่นอะไรมันแปลกหิ่งห้อยหนีหมด
แล้วบางทีหิ่งห้อยมาใกล้คุณไปจับไปจับไม่ได้นะ
ดังนั้นไปเที่ยวกันได้เริ่มเปิดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แล้วนะครับ
ค่ะนี่เอาจริงพอเห็นผ่านหน้าจอมันอาจจะดูมืดไม่เห็นสวยเลย
แต่ถ้าคุณได้ไปเห็นด้วยสองตาตัวเองนี่คือสุดยอดจริงนะ
ส่วนนี้เขาปรับแสงให้เห็นไหมหิ่งห้อยเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ จากดูหิ่งห้อยแล้ว เป็นล้านล้านตัวนะฮะ

มันสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะ
ไฮไลท์ของหลาดชายเขาหรือว่าตลาดชายเขาคืออะไร
คือเขาถ้ำลุค่ะต้นไม้ร่มรื่นมากจริง
แล้วมากันเนี่ยนะคุณดูสิไปกันแบบครอบครัวปูเสือกินข้าวคุยกัน
แล้วบรรยากาศท้องทุ่งแบบนี้โอ้โหมันชิวมาก
ใช่ค่ะนี่เอามาถ่ายรูปเป็นแก๊งตรงทุ่งย่าแบบนี้เช็คอินได้

บางคนบอกว่าอยากขี่ม้าได้ค่ะมีขี่ม้าด้วยนะรอบละยี่สิบบาท
อันนี้ไปเป็นครอบครัวเห็นไหมแม่ก็ถ่ายรูปให้ลูกระวังเมมเต็มนะคะภาพมันสวยจริง
แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยมันเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆตัดกับท้องฟ้าแล้วตอนเย็นๆนะอากาศดี
เนี่ยอย่างที่บอกค่ะเห็นไหมขี่ม้าชิวแบบนี้รอบละยี่สิบเอง
แล้วเขาเพิ่งเปิดได้นะอาทิตย์เดียวแต่กระแสตอบรับนี่เกินคาดค่ะ
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันวันหนึ่งห้าร้อยคน
คุณผู้ชมต่อให้จะมากันเยอะแต่ด้วยความที่พื้นที่มันกว้าง
ตั้งแบบกี่สิบไร่ละแปดสิบกว่าไร่มันไม่แออัดอยู่แล้ว
อนาคตนะเดี๋ยวเขาจะเปิดท้ายให้ชาวบ้านพวกเอาของมาขายด้วยค่ะ
ซึ่งตรงนี้เขาเปิดทุกวันนะตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
ไปกันได้ที่ตลาดชายเขาที่จังหวัดสตูนนะคะ
เที่ยวกลางคืนก็แล้วเที่ยวหลาดชมทุ่งก็แล้ว
เราไปเที่ยวแบบเสียวกันหน่อยนะครับเพราะว่าจะไปให้อาหารเหยี่ยว
คุณที่บอกว่าเสียวเพราะเหยี่ยวมันจะโฉบลงมากินอาหารกับเราเลยนะ
เราก็กลัวนะเล็บมันจะมาโดนเราหรือเปล่า
แต่ที่นี่คุณธรรมชาติสวยงามมากๆและชมเห ยี่ยวนะที่มาใกล้ชิดกับเรามาก อุ้ยดู
คุณเขาบินวนรอบเราเลยให้อาหารเขาได้ด้วยนะส่องเขาได้ด้วยนะ
และกลางคืนพักที่ไหนโฮมสเตย์จ้า
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะใครที่ไปให้อาหารเหยี่ยวแดง
โฉบกินเนื้อหมูกับมือของเราเลยจะฟินแน่นะครับ
โดยผอการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนำสื่อมวลชนเข้าไปดูโฮมสเตย์
ที่จะเปิดรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะบริเวณตำบลปากน้ำประแส

ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกไปไฮไลท์ก็คือจะมีฝูงเหยี่ยวแดงจำนวนมากเนี่ย
บินโฉบลงมาหาของกินในช่วงเย็นนะครับ
แล้วเขาจะคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวที่ไปรอให้อาหารก็คือเนื้อหมู
วางเนื้อหมูไว้บนมือเหยียวก็มาโฉบเอาไปแล้วเอาไปกินนะฮะ
ใครสนใจไปกันได้นะครับไปชมเดี่ยวแล้วก็พักโฮมสเตย์แบบราคา
สบายกระเป๋าสะอาดอาหารอร่อยมีไว้รับรองท่านนะครับ
ที่ตำบลปากน้ำประแสที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองจ้า
นี่ก็ฟินและเห็นธรรมชาติด้วยได้พักอาศัยอยู่ในที่ที่แบบดูวิถีชุมชนด้วยนะ
ใช่ค่ะโฮมสเตย์แบบนี้นอกจากฟินแล้วกินกันต่อเลย

คุณสืบสกุลหน้าฝนมันจะต้องมีมีของอย่างนี้ปีนึงได้กินแค่ครั้งเดียวคุณ
เห็ดถอบค่ะเนี่ยตอนนี้นะขายดีดีต้นฤดูฝนแบบนี้คนก็ไปหาซื้อกัน

ใช่ค่ะกินกับข้าวสวยร้อนนี่เราพาไปบุกกันถึงตลาดเลยนะคะ
คุณผู้ชมมื้อกลางวันกินเห็ดถอบหรือเปล่า
ถ้ากินเนี่ยส่งมาให้เราหน่อย
แต่แหมเห็ดถอบมันหายากจริงนะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปที่ตลาดสดท่าวังทองที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวเนี่ยดูสิ
แม่ค้าเขาเอามาขายแบบนี้นะโลหนึ่งเนี่ยหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
บางทีเขาก็ขายเป็นลิตรแบบตวงตวงใส่ถังแบบนี้
ขนาดเล็กขนาดใหญ่เอาแล้วแต่เลย สองร้อยถึงสามร้อย บาท
รายได้นี่เป็นกรอบเป็นกรรมเลยค่ะ
ปีนึงกินได้ครั้งเดียวนะคะ
คุณผู้ชมแล้วเห็ดถอบเนี่ยมันเป็นเห็ดที่รสชาติดีอร่อยแพงนั่นแหละ

ซื้อไปต้มซื้อไปผัดซื้อไปแกงทานได้หมดเลย

เพราะว่าสาธารณสุขเขาก็จะเตือนไงเรื่องเกี่ยวกับเห็ดพิษ
อย่างก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องเห็ดพิษมาใช่ไหมคะ
ต้องดูเห็ดให้ดีดีนะ ใช่ค่ะเออต้องมั่นใจก่อนนะ อ่า
ฟินหรือยังฮะได้ไปทั้งกินได้ไปทั้งเที่ยวนะครับ
มีแบบนี้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทุกวันนะครับ

เพราะคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าดูข่าวแล้วเครียดจังเลย